ที่ชนบุรีก็มีเหมือนกันค่ะสำหรับการลักลอบ
เปิดให้พนันฟุตบอลทั้งบอลไทยบอลต่างประเทศนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงพร้อมทหารก็บุกเข้าไปจับกลุ่ม
สำหรับเงินในการพนันในครั้งนี้เนี่ยเป็นแสนๆเลยนะคะ
แล้วก็มีเนี่ยค่ะนักพนันสิบห้าคนก็เห็นเลย
กำลังส่งโพยส่งโพยให้กับคนดูแล
นะคะ นางสาวปวรรณรัตน์เหมพิสุทธิ์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอพานทองและทหาร
เจ้าหน้าที่เป็นสิบคนเลยค่ะคุณผู้ชมบุกเข้าไปตรวจค้น
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นน่ะนะคะภายในหมู่บ้านบุญนครตำบลบ้านเก่า
บ้านหลังนี้เนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนจากคนแถวนั้นบอกว่าเขาเล่นการพนันกันนะ
เขาลักลอบแทงพนันฟุตบอลกันทั้งฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนเข้าจับกลุ่มนักพนันอยู่ในอาคารพาณิชย์หลังนี้เนี่ยสิบห้าคน
อย่างที่บอกกำลังนำโพยไปส่งเลยค่ะ ส่งให้กับนายพานิชบุญศรี
นายพาณิชย์เนี่ยบอกว่าเป็นคนดูแลอ้างว่าแค่ดูแลอาคารนี้
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นพบแผ่นกระดาษโพยที่มีลูกค้าแทงพนันเอาไว้
จำนวนกว่าร้อยแผ่นยอดหลายแสนบาทค่ะ
มีโทรศัพท์มือถือ สิบเอ็ด เครื่อง คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
แล้วก็มีเรื่องของการแทงพนันเนี่ยจำนวนมากเลยนะคะเงินสด สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
จากการสอบสวนนายพาณิชย์ที่อ้างว่าเป็นคนดูแลนะคะเขา
เขาก็บอกว่าเขาทำหน้าที่ดูแลอาคารเฉยแล้วก็รับแทงพนัน
มีคนที่กรุงเทพมาเช่าตึกตึกนี้แล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยมาดูแล
เปิดรับแทงพนันบอลมาเป็นปีแล้วค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพนักงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร
นางสาวปวันรัฐบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะ
บ้านหลังนี้เปิดรับแทงพนันฟุตบอลมานานแล้ว
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเข้าออกทั้งกลางวันกลางคืนเป็นจำนวนมาก
ก็เลยสืบหาข่าวจนรู้แน่ๆว่าน่าจะเป็นแหล่งรับแทงพนัน
ก็เลยวางแผนร่วมกับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็รวบตัวนักพนันทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ